โดยอ้างบอกว่าจะไปเคลียร์ปัญหาให้รุ่นน้องแต่ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยควักมีดออกมาทำท่าเหมือนจะทำร้ายร่างกายก็เลยยิงป้องกันตัว
ล่าสุดค่ะสิบตำรวจโทประเสริฐศักดิ์มรงศรีวัย ยี่สิบหก ปีตำรวจตชดในจังหวัดหนองคายเข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจภูธรดงครั่งใหญ่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้ว
จากนั้นพนักงานสอบสวนก็ได้สอบปากคำและควบคุมตัวผู้ต้องหารวมถึงนายธนศักดิ์พิมพ์สอนเพื่อนรุ่นน้องเอาไว้ดำเนินคดีด้วย
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา จากการสอบสวนนะคะ เรื่องราวความเป็นมาก็คือว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายไปดื่มสุรากับเพื่อนที่บ้านสำโรง แล้วเกิดเขม่นกันกับนายธนศักดิ์พิมพ์สอน ซึ่งก็คือเพื่อนรุ่นน้องของตำรวจตระเวนชายแดนคนนี้แหละ
โดยนายธนศักดิ์เนี่ยเป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นด้วย จากนั้นผู้ตายค่ะโทรศัพท์ไปหาเพื่อนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันประมาณ เจ็ดถึงแปด คนให้มาหา
นายธนศักดิ์ก็คิดว่าเอ๊ะแบบนี้จะพาพวกมาทำร้ายหรือเปล่าเลยโทรหาสิบตำรวจโทประเสริฐศักดิ์ที่กลับมาเยี่ยมบ้านบอกว่าช่วยมาหาหน่อยมาพูดคุยปรับความเข้าใจบริเวณทางเข้าหมู่บ้านให้หน่อย